ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันบ้างคุณทัศนัยคุณผู้ชมค่ะ

คือหญิงสาวสองคนเนี่ยเขาทำทีจะไปซักผ้าที่ตู้หยอดเหรียญ
คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งแถวบางแสนที่ชนบุรี
สุดท้ายเธอกลับไปขโมยเสื้อผ้าที่อยู่ในเครื่องซักผ้า
ออกไปจนหมดเลยค่ะส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะ
เจ้าของช้ำใจทีเดียวบอกว่าแหม่บางตัวเพิ่งจะใส่ไปได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ
มีผู้หญิงสองคนเอาผ้าลงมาซัก
แต่ว่าเขาเปิดของผมดูแต่ว่ามีผ้าอยู่ข้างในตู้นะ
เขาเห็นเสื้อผมเขาก็เหมือนทำถ้าเวลามีคนเดินผ่านข้างหน้าตรงนี้ครับ
เขาก็จะเหมือนแบบทำท่าเหมือน เหมือนแบบแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกสองคนเลย
แล้วก็ไปให้อีกคนหนึ่งดูต้นทาง แล้วก็เพื่อเอาให้อีกคนหนึ่งเข้ามาเอาผ้าใส่
แล้วก็ไปหยิบน้ำยาซักผ้าหยิบอะไรของใช้ของผมเนี่ยเอามาใส่เอามาซักหมดเลย
เสร็จแล้วเวลาเขาซักเสร็จเขาเอากลับไปหมดเลย
เป็นคำบอกเล่าของเจ้าของที่ถูกขโมยเสื้อไปค่ะ
คือผู้หญิงสองคนมาขโมยเสื้อผู้ชาย
ถูกต้องค่ะนี่แหละค่ะ เอาไปทำอะไรฮะ
ชัดเจนทีเดียวกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ชัดเจนค่ะ
กฤษฎาพ่อบุญเล่าเหตุการณ์ช่วงที่หญิงสาวสองคนเข้าไปขโมยเสื้อแบรนด์เนม
ที่อยู่ในเครื่องซักผ้าบริเวณชั้นล่างของคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่ง
แถวบางแสนสี่เหนือในจังหวัดชนบุรีแล้วก็หลบหนีไป
คือคุณผู้ชมเห็นภาพนะผู้หญิงสองคนเขาก็มีผ้าคลุมศีรษะมาคลุมหน้าคลุมผมไว้
น่าจะเห็นว่ามีกล้องหรือเปล่าไม่ทราบหรืออย่างไร
แล้วก็กำลังคุ้ยเขียเอาเสื้อผ้าของคนที่ซักอยู่เสร็จแล้วออกไป

ของผู้ชายคนเมื่อกี้แหละเป็นแบรนด์เนมซะส่วนใหญ่
คือผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังบอกว่าก็นำเสื้อผ้าใส่เครื่องซักผ้าซักตามเวลาปกติ
แล้วก็ออกไปทำธุระสักพักหนึ่งกลับมาต้องการนำผ้าที่ตากไปซักไปตากไว้
แต่ก็ต้องตกใจเพราะว่าเปิดดูเสื้อผ้าหายหมดเลยครับ
ประสานกับเจ้าของคอนโดไปตรวจสอบภาพวงจรปิด
พบว่ามีผู้หญิงสองคนในภาพนี้ขโมยไป
นายกิจสดาก็บอกว่าเสื้อผ้าบางตัวอย่างที่คุณมรดีบอกไปใส่ครั้งเดียวเอง
ซื้อมาแพงด้วยครับเป็นแบรนด์เนม
จึงวอนแบบนี้ให้สองสาวนี้เอามาคืนเถอะครับเพราะว่าเขามีเสื้อผ้าเขาเนี่ยราคาค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะฮะ
คือถ้าคุณมีจิตสำนึกคุณควรเอามาคืนหรือเปล่า
คุณไม่ใช่เอาไปง่ายหน้าด้านแบบนี้หรือเปล่าครับ
อยากฝากอะไรถึงตำรวจที่ไปแจ้งความไว้แล้ว
คืออยากให้ตามเรื่อง อยากให้ตำรวจตามเรื่องด้วยครับ
เพราะว่าผมมีกล้องวงจรปิดมีคลิปเอาไปให้
แต่ว่าเขาก็บอกว่าน่าจะทำอะไรยากอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าเราไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักอะไร
เขาก็บอกอ้าวแล้วผมจะรู้จักชื่อเขาได้ไงอะ
คนบนโลกนี้ผมก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขามีใครอยู่บ้างเขาชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออมันจะตามยังไงเนี่ยตำรวจก็บอกว่าให้ไปเอาไม่รู้จักชื่อไม่รู้จักที่อยู่ก็

ใช่แล้วค่ะตอนนี้นายกฤษดาก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
ที่สถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์เพื่อให้ตำรวจเร่งติดตามตัวนะคะ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสภ.แสนสุขก็ลงพื้นที่ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุ
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงเพื่อติดตามสองสาวค่ะว่าพักอยู่ที่หอพักหรือว่าคอนโดใด
ว่าน่าจะพักอาศัยอยู่บริเวณใกล้ๆคอนโดดังกล่าว
และคาดว่าจะทราบตัวผู้ก่อเหตุในเร็ววัน
ตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะขออำนาจศาลจังหวัดชลบุรีออกหมายจับ
บุคคลที่เห็นในภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ
ก็อาจจะเอาไปขายเป็นเสื้อผ้ามือสองหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะคงต้องบอกว่าสังคมอยู่ยากนะฮะ
คือเราก็ไม่ได้คาดคิดหรอกว่าเสื้อผ้าที่เราเอาไปซักจะถูกขโมย
สิครับมันเป็นเสื้อผ้าที่เราก็ใส่ของเราแล้ว

คือแค่ไปหยอดเหรียญซักใต้คอนโดใครจะมาเอาไปก็มิจฉาชีพมันเกิดขึ้นมามากมาย
ต้องระวังถ้าเกิดว่าคือไปซักเสร็จปุ๊บตั้งเวลาเลย

แล้วรีบเอาเสื้อผ้าขึ้นมาดีกว่าจะได้ปลอดภัย